เรามาติดตามเรื่องของเจ้าที่อบตที่จันทบุรีเขาหายตัวไปห้าวัน
พ่อเขาก็เอาลูกเขาไปโพสต์ในโซเชียลคนก็ช่วยกันแชร์แล้วก็ตามหา
สุดท้ายพบแล้วครับแต่ว่ากลายเป็นศพอยู่ในรถของตนเองในป่ากระถิ่น
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกทำให้ตายนะครับ
จากการหายตัวไปของนางสาวจามรินีแจ่มจ้าหรือว่าแอนอายุสามสิบหกปีนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะโนธอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
พร้อมกับรถยนต์ซูซูกิสวิปสีเขียวนะครับแล้วก็ข้างเขียวในหลังคาเป็นสีดำ
ทะเบียนกไก่ททหาร สี่สามหนึ่งแปด จันทบุรีตั้งแต่ช่วงเย็นของ ยี่สิบห้า มีนาคม
ซึ่งญาติเองก็ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพทุ่งเบนจาแล้วก็นำรูปของเธอเนี่ย
พร้อมข้อความต่างไปโพสต์ในโซเชียลก็ช่วยกันแจ้งเบาะแส
จนมีชาวเน็ตช่วยกันแชร์ต่อกันเยอะแยะมากมายทีเดียว
กระทั่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานสอบสวนสน ของสพท่าใหม่นะครับ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เข้าไปเก็บเห็ดในป่า
บอกว่าเนี่ยมีคนไปเจอรถเก่งคันนี้เขาเห็นในโซเชียลไง

ที่มีคนโพสต์เอาไว้เจอแล้วอยู่ในป่า

ไปจอดทิ้งอยู่ในป่ากระถิ่นในพื้นที่หมู่สองตำบลขโมงอำเภอท่าใหม่
แล้วในรถเขาไปส่องดูอ้าวมีผู้เสียชีวิตด้วยครับ
ก็คือเป็นคนที่ปรากฏในภาพนั่นแหละนะครับ
โดยจุดที่พบรถยนต์อยู่ห่างจากถนนเข้าไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
หลังจากเข้าไปตรวจสอบในรถพบว่ามีผู้เสียชีวิต
ก็คือนางสาวจารินีแจ่มจ้าเป็นคนที่โลกออนไลน์กำลังประกาศตามหาอยู่
จากการตรวจสอบพบว่าประตูทั้งสี่ด้านไม่ได้ล็อกด้วย
และผู้ตายเนี่ยสภาพเริ่มอืดแล้วนะครับซึ่งคาดว่าเสียมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน
ตอนที่ไปเจอเนี่ยสวมเสื้อสีแดงกางเกงยีนขายาวนะครับ
มีเสื้อคลุมปิดที่ศีรษะนั่งอยู่ที่เบาะที่นั่งของคนขับ
แล้วก็มีตุ๊กตาหมาตัวโปรดวางอยู่ที่ตักของเธอแต่ว่าจากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลมรยองนะครับ
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพท่าใหม่เชิญนางประยูนแจ่มจ้าแม่ของผู้ตาย
เชิญพี่ชายของผู้ตายและนายอัฐกิจเกษราธิคุณเป็นแฟนของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็พาไปดูภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ตายด้วยนะคะค่ะเอามาตรวจสอบรวมกันเนี่ย
จากการตรวจสอบคลิปกล้องหน้ารถพบว่ารถเนี่ยได้ขับจากบริเวณเขื่อนทุ่งเบญจามุ่งหน้าไปยังป่ากฐินนรงค์ก็คือจุดที่พบรถเนี่ยนะคะ
การเคลื่อนตัวเป็นไปอย่างช้าในคลิปเป็นแบบนี้
ขับไปช้าแบบนี้เลยนะคุณไม่มีเสียงสนทนาแทรกเข้ามาแต่อย่างใด
ขับช้าช้าไปแบบนี้เลยขณะที่สภาพของรถตอนที่จอดอยู่แล้วนะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกอย่างในรถเลยน้ำมันในถัง
แบตเตอรี่ก็หมดทั้งสองอย่างเนี่ยหมดเลยคาดว่าน่าจะมีการสตาร์ทเครื่องยนต์
ทิ้งไว้จนน้ำมันหมดขณะเดียวกันพัดลมแอร์ทำงานต่อนะคะ
จนกระทั่งแบตเตอรี่หมดตามไปค่ะ คนนี้เป็นแฟนของผู้เสียชีวิตนะคะ
ชื่อนายอัฐกิจเนี่ยนะคะเปิดเผยว่าจนถึงวันนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าแฟนสาวเนี่ย
เสียชีวิตอย่างไรไม่มีการยืนยันว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกทำร้าย
ถามว่าแฟนเคยบ่นอะไรให้ฟังไหมเขาบอกแบบนี้บอกว่าแฟนเคยเอ่ยถึงปัญหาให้ฟัง
รวมรวมแล้วมีสองเรื่องเรื่องแรกแฟนบอกว่าปวดหัวจากโรคประจำตัว
บ่นให้ฟังแบบนี้เรื่องที่สองมีปัญหาที่ที่ทำงานนะคะ
แต่จากการที่เขาไปดูรถที่ไปเจอเนี่ยนะคะเขาก็เข้าไปดูพร้อมกับตำรวจ
บอกว่ามันมีเรื่องที่ผิดสังเกตอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับสภาพรถเพราะปกติแฟนจะไม่เคยพับเบาะลงมาในลักษณะนั้น
ก็คือเบาะข้างคนขับไม่เคยพักมาไม่เคยพักมาแบบนั้น
สงสัยเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือด้วยเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจันทบุรีใช่ไหม
โทรศัพท์แฟนไปเจอที่ระยองนั่นสิมันไปได้ยังไงอ่า
ไปตกอยู่ด้วยนะที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะตามสัญญาณไปเจออยู่ที่นั่นนะคะ
ทรัพย์สินมีกระเป๋าเงินหนึ่งใบที่ใช้เก็บเอกสารและเงินสดในตัวก็หายไปด้วย
เขาก็เลยสงสัยว่าอาจจะไม่ใช่การฆ่าตัวตายแล้วมั้งอาจจะเป็นการมีคนทำให้ตาย
แต่ว่าทำแบบเนียนนี่เป็นข้อสงสัยนะคะ
แล้วก็จากที่ไปพบมือถือตกอยู่ที่ร่องกลางถนนที่มรยองที่อำเภอแกลง
เจ้าหน้าที่ก็แกะรอยข้อมูลในโทรศัพท์
แล้วก็ทำลายการติดต่อสื่อสารกันว่าผู้ตายเนี่ยติดต่อกับใครมีโพสต์เรื่องอะไรบ้าง
เพราะว่าผู้ตายได้โพสต์รูปเม็ดยาบนฝ่ามือ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมพร้อมข้อความเขียนว่าทนอีกนิดนะร่างกายรอเสร็จงานบุญบ้านก่อนจะให้พักยาวๆ
เออเธอโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ยี่สิบห้ามีนาคมก่อนที่จะหายตัวไป
มีการโพสต์รูปของตัวเองช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นเป็นรูปตัวเองใส่เสื้อตัวเดียวกันกับที่กลายเป็นศพ
กอดตุ๊กตาหมาสีดำอยู่พร้อมข้อความปริศนาว่าบทสรุปคือ แค่นี้ครับ
กระทั่งหายตัวไปและญาติก็ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่หกโมงครึ่งของวันเดียวกัน
ขณะที่ตำรวจตั้งปมการเสียชีวิตเอาไว้สองประเด็นก็อย่างที่บอกไปคือฆ่าตัวตาย
หรือถูกทำให้ตายก็คือฆาตกรรม โดยยังต้องรอผลการชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลระยอง
มาประกอบสำนวนเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป ส่วนศพของผู้ตายญาติก็นำกลับไปประกอบพิธีแล้วนะครับ
ที่วัดสามผ่านอยู่ที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ